ยังมีกิจกรรมสนุกมาฝากกันต่อ
สำหรับการเดินขบวนพาเรท
สีสันของการแข่งขันต่าง
ก็คือการเดินพาเรทแฟนซี
พร้อมไหมที่จะไปดูขบวนการแข่งขันนี้

อาจจะพร้อมแล้วไปร่วมขบวนพาเหรดกันเลย
ซ้ายขวาซ้ายไป

ปกติเขาเดินตึงตึงตึงตะละแลกแต๊กตึงแต๊กตึงแต๊กตึง

อันนี้น่าจะเป็นเสียงเพลงนี้
ทำไมเหี่ยวจังเลยคุณ

อันนี้แก๊งเออนั่นน่ะดิผมกำลังคิดอยู่นะมันแก๊งลำหน้านาคนะ
เป็นขบวนพาเรทแฟนซีที่จังหวัดอ่างทองนั่นเองนะคะ
ไปดูอันนี้เป็นวงโยธวาทิศสีม่วง

สีม่วงเขาก็มาสวยงามแต่ละสีเขามีธีม
เดี๋ยวไปดูขบวนสีแสดกันก่อน
สีแสดเนี่ยน้องเขามาในธีมอินเดียนแดง
มาอินเดียนแดงช่วงหน้าหนาวแบบนี้
แน่นอนขนลุกนิดนึง
มันก็จะชูชันนิดนึงนะครับ

ขน แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่

มันก็จะตั้งนิดหนึ่งเพราะว่าถอดเสื้อสู้ลมหนาวขนาดนี้
นี่สู้ตายจริงไม่บ่นสักคำนะคะ
ส่วนขบวนอีกหนึ่งขบวนก็คือ

และคุณอยากเห็นไหมว่าเจ้าเหมียวเนี่ย
สฟริงค์เนี่ยนะสองตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นยังไง
ว่าไอ้สฟิงค์เนี่ยนะหน้าตาไม่เท่าไหร่หรอกแต่หัวเข่าตอนนี้ด้านหมดแล้ว

น่ารักนะคุณใครอยากเห็นหน้าน้องไหม

งั้นถอดหน้ากากออกมาดูหน่อยฮะ
อ๋อเฮ้ยสวยนะดูยิ้มสิครับ
โอ้โห
แหมฟันหรือว่าเม็ดข้าวโพดเนี่ย
เรียงกันเหลืองเชีย

อ๋อเหรอสวยนะจ๊ะพี่แซวเล่น น่ารักนะคะ
ก็ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีไฮไลท์อีกคุณผู้ชม
สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สร้างความฮือฮาตกตะลึงงึงงัน
ต้องยกให้กับขบวนของกองทัพแฟนตาซีนี่เลยมาทั้งเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิชิงช้าสวรรค์
ผมว่าขบวนนี้นะ น้องใบตองไอ้ขบวนนี้
มั่วที่สุดแล้ว ไม่มั่ว
คุณเห็นไหมสารพระภูมิมากองทัพแฟนตาซี
เหรอแล้วสารพระภูมิเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน

ยังไง อ้าว อ่านสิอ่านสิไม่อ่านอะ มัวแต่ดูภาพเนี่ย ไม่ไม่รู้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เขียนมาให้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาบอกว่าที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือศาลพระภูมิ
อยากรู้เป็นยังไงไปฟังเสียงกันดู
การเลขอะไรบอกหลวงพ่อสิลูก เดี๋ยวพ่อจะบอกให้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่งวดนี้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่งวดนี้

เผื่อว่าเสียงเสียงทีวีคุณผู้ชมอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าผม

การเลขอะไรบอกหลวงพ่อสิลูก เดี๋ยวพ่อจะบอกให้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่งวดนี้

ไม่รู้เหมือนกันว่าใครแปลก

แต่เหมือนที่ฉันน่าจะไปอยู่ในขบวนนะ

มีความเหลืองเหมือนกันอยู่

แล้วเนี่ยถือสิ่งที่คุณจะถือไปไม่ใช่สารพระภูมิ

สนุกสนาน
มาแข่งขันกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ
สุดยอดซึ่งทางวิทยาลัยเขาจัดกิจกรรมดีนี้ขึ้นมา
เพื่อเป็นการปลูกฝังให้น้องรักกีฬาสมัครสมานสามัคคี
รู้จักการออกกำลังกายแล้วก็มีระเบียบวินัยที่สำคัญ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่เลยครับน้องใบตองพูดได้ดีมากเลยนะครับ

คืองานกีฬาสีนะเวลาเราดูแต่ละครั้งนะ
ผมบอกเลยนะว่ามันทำให้เราย้อนกลับไปในวัยเด็ก

อย่าร้องเกิดอะไรขึ้น

ไม่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงวัยเด็กเนี่ยนะ
การได้ร่วมกิจกรรมกีฬาสีมันเป็นอะไรที่สนุกมาก
ยิ่งนะตอนมัธยมนะโอ้โหกีฬาทรงกีฬาสีนะ

โรงเรียน โรงเรียนอะไร

แล้วกีฬาสีที่คุณชนะชอบไม่ใช่ของโรงเรียนตัวเอง

หญิงล้วนโอ้ชอบไปเกาะริมรั้ว เป็นกระทงกระถิ่นเลยทีเดียว
คนหรือตำลึงขึ้นตามรั้ว